สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับเช่นเคยมาเจอกันแบบนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับส่งไลน์รายงานสภาพอากาศมาให้กับคุณผู้ชมทางไทยรัฐทีวีได้ชมกันตลอดเลยนะครับหลายจุดหลายพื้นที่ได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆกันแล้วบางจุดบางพื้นที่ยังคงร้อนและอุอยู่นะครับในขณะที่หลายคนเลยทีเดียวนะครับยังคงตั้งหน้าตั้งตารอมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่

แผ่ลงมาในครั้งนี้แผ่ลงมาปกคลุมหลายจุดหลายพื้นที่ปกคลุมไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินฟ้าๆดีๆนะครับนี่คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวหลังจากวันศุกร์เป็นต้นไปครับจะเริ่มมีการแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องโดยคาดการณ์ว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมเยอะที่สุดแรงที่สุด

ช่วงเช้ากับช่วงค่ำเท่านั้น ส่วนตอนกลางวันจากเมฆค่อนข้างน้อยจึงทำให้แดดยังคงแรงนะครับ อุณหภูมิในช่วงกลางวันอาจจะยังคงร้อนและอุอยู่ตอนกลางอาจจะยังคงอยู่ประมาณที่ สามสิบ ต้นๆนะครับ นี่คือภาพรวมความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปร

ได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน My Thai

โปรดติดตามตอนต่อไป